ของที่จะมุ่งหน้าไปทางภาคอีสานที่นครราชศรีมาเปิดเป็นวันแรก
แล้วให้ประชาชนได้ใช้ฟรีกันด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้การเดินทางออกภาคอีสานเนี่ยถือว่าค่อนข้าง

แต่ว่าเปิดใช้งานวันแรกปุ๊บอุบัติเหตุมาปั๊บเลยนะคะ
เป็นเปิดชั่วคราวนะฮะเปิดชั่วคราว
ระยะทางเนี่ยยาวแต่ว่า
เขาเปิดช่วงโคราชศรีคิ้วนายกบอกให้เปิดชั่วคราวช่วงสงกรานหน่อย
จะได้ระบายรถ ระบายรถแต่เปิดเป็นลักษณะสองช่วง
เก้าไปถึงนู่นนะฮะสิบเก้าเมษายน ค่ะ
แต่ช่วงเก้าเมษาไปถึงสิบสี่เมษาเนี่ยสิบสามเมษาสิบสามเมษาเนี่ย
ให้ออกจากกรุงเทพไปอย่างเดียว อ่า
ให้ออกอย่างเดียว แล้ว สิบสี่ เม ษาถึง สิบเก้า เมษาให้เข้ามาอย่างเดียว ไม่มีขาเข้า
เพื่อระบายรถที่จะเข้ามาจากอีสานจะเข้ามากรุงเทพ
วันนี้เปิดวันแรก ก็ทดลองเหมือนกับเป็นการเปิดชั่วคราววันแรกให้ใช้ฟรี
ก็อย่างที่บอกว่ามีอุบัติเหตุทันทีเลยนะคะเป็นรถชนกับแบรีเออร์เจ็บกันไปสี่รายค่ะ
เมื่อเช้าเลยนะคะรถยนต์เนี่ยก็ใช้บริการกันต่อเนื่องแหละที่เส้นนี้อย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปนะคะ
ที่กิโลเมตรหกสิบห้าที่บ้านหนองไผ่ตำบลหนองสาหร่ายค่ะ
นี่คือคันที่ชนค่ะครับคือเป็นกระบะนะคะไปพุ่งชนกับแบรีเออร์ค่ะ
ระยะทางของมอเตอร์เวย์เนี่ยสามสิบหกกิโลเมตรนะคะ
รถก็ไม่ได้มีเยอะมากซึ่งก็มีการตั้งป้ายด้วยนะว่า
ให้ใช้ความเร็วไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ
ชนแบรีเออร์กั้นทางเลี้ยวบนมอเตอร์เวย์
ขาเข้าอำเภอขามทะเลสอจังหวัดนครราชศรีมา
มีคนเจ็บทั้งหมดสี่รายด้วยกันนะคะ
สาเหตุเนี่ยเป็นเพราะว่าเมื่อเช้ามีหมอกลงค่ะ
ก็เลยทำให้ทัศนวิสัยไม่ค่อยดี

เพราะว่าทุกคนก็คงเพิ่งจะได้วิ่งเป็นครั้งแรกอะค่ะ

มีกู้ภัยสว่างเมตตานครราชศรีมา
นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาแล้ว
อาการทุกคนปลอดภัยดีนะคะ ตำรวจทางหลวงนครราชสีมาชี้แจงบอกว่า
อุบัติเหตุตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่จุดถนนมอเตอร์เวย์ช่วงปากช่องสีคิ้วที่เปิดให้ใช้ฟรี
แต่ว่ามันเป็นกรณีที่ประชาชนลักลอบใช้ถนนมอเตอร์เวย์ที่ยังไม่ได้เปิดตรงบริเวณอำเภอขามทะเลสอค่ะ
มันมีแบรีเออร์กั้นอยู่ไงรถก็เลยวิ่งเข้าไปชนเต็มเลย
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดเขาเปิดแค่บางเส้นทาง ใช่ค่ะ แอบเข้าไปวิ่ง
เพราะฉะนั้นก็ใครที่จะใช้บริการเส้นมอเตอร์เวย์เพื่อที่จะเดินทางออกจากกรุงเทพ
กลับภูมิลำเนาในช่วงสงกรานเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงก็ยังใช้ได้ตามปกตินะคะ
ไม่ได้มีอุบัติเหตุตรงจุดนั้นเท่าไหร่ก็เป็นระยะที่อยู่ห่างจากจุดเกิดอุบัติเหตุ
ประมาณสามสิบถึงสี่สิบกิโลเมตรค่ะวันนี้เห็นบอกว่าถนนมิตรภาพเนี่ย
การจราจรเริ่มหนาแน่นขึ้นเรื่อยเรื่อยแล้วนะคะแล้วตำรวจทางหลวงก็มีการเตรียมเปิดช่องทางพิเศษแล้วด้วย
ถ้าเกิดว่าการจราจรติดขัดค่ะ